ท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงนี้เนี่ยเราตามความคืบหน้ากันต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปทุมธานีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเรื่องของเพื่อนบ้านเหมือนกัน คือเหมือนกับว่าเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้วฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา ค่ะ
ยิ่งเวลากินร่งกินเหล้าแล้วก็มาชอบปัสสาวะแถวกำแพงบ้านของเขาแต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงนะครับใช่ค่ะสุดท้ายเนี่ยเอาปืนไปยิงเขาเนี่ยตายไปสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาไปอย่าเลย อย่าเลย
โอ๊ย
อย่าเลยพี่
เฮ้ยมาบ้านกูหน่อย มาบ้านกูเร็ว
จริงแล้วเรือไป

เฮ้ย
บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องกันนี่เองนะฮะ
ยิงกันตายสองศพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ คือ เนี่ยคนที่
ออกมายิงเนี่ย คือตั้งใจยิงเขาสองคนเลยเนี่ยเป็นผู้ชาย
เสียชีวิตอยู่กลางถนนเนี่ยแล้วยิงปืนขู่คนอื่นบอกไม่ให้เข้า
มายุ่ง คือเหมือนจะเข้าไปในบ้านตัวเองแล้วเนี่ย พอมี
คนเขาออกมาดูกันยังมาไล่ยิงเขาต่อเพื่อจะขวยเขา
เนี่ยออกไปไม่ให้มายุ่งกับศพตรงนี้นะครับทุกผู้ชม
ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
มกราคม คนที่ยิงเนี่ยมือปืนนี่ชื่อนายวรินทร์แก้วชิงดวงอายุ
ปีนะครับใช้ปืนจุดสามแปดวิ่งออกมาจากบ้านจ่อยิงนาย
ธานินชลิงสุชื่อเล่นชื่อตั้มอายุสี่สิบเก้าซึ่งเป็นสารวัตร
กำนันตะบนบึงยี่โถหนึ่งนัดจนเสียชีวิต นายธานินนี่
เสื้อสีขาวเราทำชื่อไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วไปจ่อ
ยิงนายวรพงศ์พินทวัฒน์หรือว่านายมดอายุสี่สิบหกเสื้อสีเทาที่
ยืนอยู่กับภรรยาของเขาเหมือนกับภรรยากำลังห้ามอยู่
เนี่ยถูกจ่อยิงไปสามนัด เสียชีวิตอยู่ใกล้ๆกับนายธานิน แล้ว
นายวรินทรก็หันมาไล่ยิงคนแถวนั้นเพื่อขู่ไม่ให้มาช่วย
ออกมายิงอีกรอบนึงด้วยรวมรวมแล้วยิงไปแปดนัดนะครับท่านผู้ชม
ครับ ก่อนวินาทีจะยิงนายวรพงศ์ หรือว่าในมดเนี่ยนะฮะ นายวรพงศ์
ตะโกนให้นายวรินทรผู้ก่อเหตุเนี่ยออกมาจากบ้านด้วยนะ
ฮะแล้วภรรยาพยายามมาดึงตัวห้ามไว้นายวรินทรออกมาจริง
แต่ว่าเอาปืนออกมาด้วยแล้วก็มาไล่ยิงนะครับ นายตั้มธานิน
ถูกยิงเข้าหน้าอกสองนัด แขนซ้ายอีกหนึ่งรวมแล้วสามนัดนะครับ ส่วน
มดวรพงศ์ถูกยิงเข้ากลางศีรษะกกหูซ้ายแล้วก็แขน
ขวา รวมแล้วสองคนนี่คนละสามนัดเหมือนกันนะครับ จากข้อมูลของ
ตำรวจเนี่ยทำให้ทราบว่าผู้ตายทั้งสองคน โดยเฉพาะในมด
วรพงศ์มีปากเสียงมีปัญหากับนายวรินทรมือยิงเนี่ยมานาน
แล้วโดยเฉพาะเรื่องการดื่มเหล้าสังสรรค์แล้วเปิดเพลงเสียง
ดังบ่อยครั้ง แล้วก็เรื่องที่นายมด เวลาดื่มเหล้าเนี่ยเวลา
ดื่มเหล้าจะมาดื่มเหล้าที่บ้านนายธานินเนี่ยอยู่เยื้องเยื้องกับ
บ้านของนายวรินทรเนี่ยจะชอบไปปัสสาวะที่ใกล้ใกล้กำแพงบ้าน
ของนายวรินทร มันก็จะส่งกลิ่นเหม็น แล้วเขาต้องเอาสายยางเอาน้ำ ค่ะ
มันล้างอยู่บ่อยก็เป็นชนวนเหตุแบบนี้มานานเป็นปี จนกระทั่ง
ฟางเส้นสุดท้ายก็คือเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ผู้ชมครับ เราได้คลิปจากกล้องวงจรปิด มุมหน้าบ้านของนาย
วรินทรผู้ต้องหา ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
จะเห็นผู้ตายสองคนกับครอบครัวท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่เขา
ยืนดื่มสังสรรค์เต้นสังสรรค์กันอยู่ที่หน้าบ้านของนายตั้มธานิน
ฝั่งนี้คือบ้านของนายวรินทร์ผู้ต้องหานะฮะ แล้วจะเห็นนายมดวรพงศ์เดินผ่านหน้าบ้านนายวรินทร์
เพื่อไปปัสสาวะที่ข้างกำแพง ซึ่งมันเป็นกำแพงที่อยู่ติดกับรั้วบ้านของนายวรินทร์ ค่ะ
นี่นะฮะ จากนั้นนายวรินทร์เนี่ยเดินออกมาหน้าบ้านถือสายยางมาด้วย
เหมือนกับเอาน้ำเนี่ยมาราดปัสสาวะ แล้วบอกนี่นี่ลักษณะตรงนี้นะฮะ
แล้วชี้แล้วพูดอะไรบางอย่างกับนายวรพงศ์ ก่อนที่นายวรพงศ์เนี่ยจะเดินกลับไปที่บ้านของนายธานิน
ไปสังสรรค์กันต่อแล้วนวรินทร์ก็ใช้สายยางเนี่ย ฉีดล้างคราบปัสสาวะ
นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาที
นายวรพงศ์เดินออกมาจากหน้าบ้าน แล้วก็มาที่หน้าบ้านของนายวรินทร์
โดยมีภรรยาตามมาด้วย เหมือนกับวิ่งมาดึงเสื้อห้ามเอาไว้
ไม่รู้จะมาตะโกนอะไรนะครับ นายธานินก็มาห้ามด้วย
ก่อนที่นายวรินทรจะถือปืนวิ่งออกมาจากบ้าน แล้วจ่อยิงทั้งนายธานินและนายวรพงศ์
ในระยะเผาขนจนเสียชีวิตอยู่คาถนนหน้าบ้าน
แล้วนายวรินทรก็ยิงขู่คนอื่นด้วยนะครับก่อนจะวิ่งกลับมาในบ้านตัวเอง
แล้วออกไปยิงขู่อีกรอบแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาอยู่ในบ้านตัวเอง
ก็มีการแจ้งไปยังตำรวจกันจนกระทั่งเข้าสู่เที่ยงคืนนะฮะ
ช่วงเที่ยงคืนสี่นาทีมันเข้าสี่วันแล้วแต่ก็คืนวันเสาร์นั่นแหละ
ตำรวจชุดสืบสวนสพคูคศก็มาที่บ้าน แล้วนายวรินทร์ ก็ยอมออกมาให้ควบคุมตัวแต่โดยดี ค่ะ
ทีแรกตำรวจก็ต้องคือสวมเสื้อกรอกกันมาเลยอะเพราะว่าผู้ต้องหามีปืนอะแล้วซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
สุดท้ายเขายอมออกมามอบตัวนะครับ ก็จะมีเพื่อนของแต่ละฝั่งเริ่มมากันแล้ว
เพราะว่ารู้ข่าวกันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนี่เห็นไหมฮะนายวรินทรยกแขนขึ้นสองข้างนี่ฮะ
ยืนรอตำรวจอยู่เดินออกมาหน้าบ้าน เหมือนกับยกให้เห็นว่านี่ยอมมอบตัว ไม่มีอาวุธปืน ค่ะ
ตำรวจก็มาคุมตัวไปโรงพักไปดำเนินคดี แต่สุดท้ายต้องพาไปโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
เพราะว่า บาดเจ็บที่ขา นายวรินทรเนี่ย มีร่องรอยคือถูกยิงที่ขา
บาดเจ็บเลือดไหลอยู่นี่เจ้าหน้าที่ถามว่าไปโดนอะไรเขาบอกเขาทำปืนลั่นใส่ตัวเอง ค่ะ
นี่ตอนที่มาควบคุมตัว นายวรินทรนี่ยอมมอบตัวแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ก็เอาให้ชัดก่อนว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนะ อาวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมหน้าปากซอยบ้านของผู้ตายและผู้ต้องหา
ซอยบ้านหลังเกิดเหตุอะ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะครับจนกระทั่งตำรวจมาคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถ
แล้วก็ช่วงที่ภรรยาของนายมดวรพงศ์ วิ่งด้วยอาการตกใจออกจากปากซอยบ้าน
เพื่อกลับไปบ้านตัวเองที่อยู่ห่างไปสองร้อยเมตรหลังจากเกิดเหตุยิงขึ้นไม่กี่นาที
สามีถูกยิงเสียชีวิตตัวเองก็ถูกยิงขู่ไล่มาเหมือนกัน
จากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาวงจรปิดเนี่ยจะมีชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนของลูกชายของนายธานินในตั้ม ขี่จักรยานยนต์เข้าซอยบ้านที่เกิดเหตุ
ไปเห็นคนนอนตายอยู่ค่ะกลางถนนนี่ฮะเพื่อนของลูกชายจะมาที่บ้านของผู้ตาย
เห็นคนตายนอนอยู่กลางถนนตัดสินใจไม่เข้าไปแล้วซอยนี้นี่นะฮะ
จากนั้นไม่นานจะมีจักรยานยนต์ที่เป็นเพื่อนของนายวรินทรมือปืน
ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนขี่จักรยานยนต์มาที่ปากซอย
แล้วคนที่เป็นผู้ชายก็กระโดดลงจากรถ เพื่อจะไปหานายวรินทร์ที่อยู่ที่บ้าน
ส่วนเพื่อนผู้หญิงเนี่ยขี่จักรยานยนต์กลับรถมาจอดที่หน้าปากซอย
แล้วก็เดินเท้าเข้าไปหาอีกคนนึง ซึ่งตรงเนี้ย
จากนั้นไม่นานเนี่ยตำรวจก็จะมา แล้วมาซุ่มอยู่ที่หน้าปากซอย
เพื่อรอการเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหา ซึ่งระหว่างนี้ผู้ต้องหาอยู่ในบ้าน ค่ะ
และมีอาวุธปืน เหตุการณ์นี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยนายวรินทรผู้ต้องหามือปืนเนี่ย
ออกมามอบตัวนะฮะ แต่แน่นอนแล้วว่า
มันก็ท่ามกลางความตกอกตกใจของคนในพื้นที่
และความโศกเศร้าเสียใจของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพนะครับ
แล้วตอนคุมตัวมาได้เนี่ยญาติญาติเนี่ยฮะ
ของฝั่งผู้ก่อเหตุเองเนี่ยก็มีการตะโกนตอบโต้กันสองฝั่งเหมือนกันนะฮะ
ไอ้อาร์ตตายไม่เป็นไร เออเดี๋ยวมันเจอกูไอ้ เฮ้ย
นั่นผู้ที่ถูกยิงศพยังอยู่กลางถนนอยู่เลยนะฮะ
ภรรยาของนายวรพงศ์หนึ่งในผู้เสียชีวิต

เหตุการณ์ให้ตำรวจฟังด้วยอาการตกใจนะฮะ
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาเนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับเรายังมีคลิปหลังเกิดเหตุ
เพื่อนบ้าน ได้ถ่ายเอาไว้ขณะที่เพื่อนของนายวรินทรเนี่ย
ตะโกนต่อว่าฝั่งญาติคนตาย
ว่ามาหาเรื่องเพื่อนเขาก่อนมันเลยเกิดเรื่องขึ้น
แล้วก็มีคลิปที่เพื่อนนายวรินทรเนี่ยถ่ายเอาไว้ตอนที่ตำรวจเนี่ย

อ๋อคือคนในหมู่บ้าน เข้าอะไรบ้านไปหาเรื่องเขาไอ้ ไม่สมควรตายเหรอ

พี่เบิร์ด ทำไม ทำใจมือมัน

ใช่เขาไปหาเรื่อง ไลฟ์ไปไลฟ์ไปไลฟ์สดไปไลฟ์สดไป มันมาหาเรื่องน้องผมไม่หลายครั้งแล้วครั้งเดียวเตือนกันมึงไลฟ์สดไปมึงไลฟ์ ในมุมเพื่อนของ
หาเรื่องเพื่อนเขาก่อน แต่ในมุมฝั่งผู้ตายก็มองว่าโอ้โหมันก็เกินไปหรือเปล่าเกิน
กว่าเหตุหรือเปล่าถึงขั้นเอาปืนออกมายิงกันตายขนาดนี้ ยังมีคลิปเพิ่มเติมที่เราได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
การวีดีโอคอร์ของเพื่อนของนายวรินทรมือปืน ที่พยายามเปิดกล้องให้เพื่อนๆดู ตอนที่ตำรวจเนี่ย จะเข้าไปคุมตัวนายวรินทรมือยิง นี่ฮะ คือมันไม่ยอมมอบตัวเหรอ
จะเห็นว่าตำรวจก็พยายามยืนอยู่ด้านหลังรถสวมเสื้อเกราะด้วยนะฮะ
ตอนจะเข้าไปคุมตัวเพราะตอนนั้นก็ไม่แน่ใจ
แม้ว่าเขาจะยืนยกมือชูมือแล้วก็ออกมามอบตัวก็ตามนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยเพิ่งยิงคนตายไปสองศพ
ระวังอ๋อคือมันไม่ยอมมอบตัวเหรอ
ใช่ไหมบอยไม่ยอมมอบตัวเหรอ

ไปคุณผู้ชมก็ได้เห็นภาพช่วงเวลาที่เกิดเหตุในแต่ละคลิปในแต่ละภาพของภาพจากกล้อง
จรปิดหรืออะไรก็ตามแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่โหดร้าย
มาดูเรื่องของการดำเนินคดีเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
วันนี้ตำรวจสพคูคศได้นำตัวนายวรินทรผู้ก่อเหตุนะคะ
ไปฝากขังสารจังหวัดธัญบุรีตั้งแต่ช่วงสิบโมงครึ่งนี่นะคะ
คัดค้านการประกันตัว คือจับตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
แล้วเขาก็รับสารภาพมาดูข้อหากันหน่อยค่ะ
พฤติการในการก่อเหตุแบบนี้จะโดนข้อหาอะไรบ้าง
ข้อหาแรกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

มีปืนพกสั้นจุดสามแปดนะคะกระบอกหนึ่ง
มีเครื่องกระสุนปืนจุดสามแปดห้านัด
ตรวจค้นมันไปอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหน้าฝั่งซ้าย
ขวา ก็คือเจอตอนที่จับตัวผู้ต้องหาแล้วก็ตรวจค้นที่ตัวค่ะ

ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง
ตำรวจบอกว่าจากการดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ผู้ตายทั้งสองคนนะคะโดยเฉพาะในมดที่มีปากเสียง
ปมปัญหาเรื่องของการดื่มสังสรรค์เปิดเพลงเสียงดัง
และเรื่องที่ในมดไปปัสสาวะใกล้กำแพงบ้านของผู้ต้องหาจนมีกลิ่นเหม็น
ทำให้ต้องเอาน้ำมาล้างออกอยู่บ่อยๆอันนี้มันเป็นประเด็นที่สะสมต่อเนื่องมาหลายปี
ตำรวจก็ให้ข้อมูลแบบนี้เหมือนกันว่าจากการสอบปากคำมันก็เป็นประเด็นตรงนี้แหละ
ระยะห่างจากบ้านของในตั้มและจุดเกิดเหตุ ที่เป็นบ้านของในตั้มกับบ้านของในอาร์ตนะคะ
บ้านสองหลังเดี๋ยวดูหน่อยว่าห่างกันขนาดไหนประมาณนี้นะคะแค่สิบเอ็ดเมตรเองคุณภาคภูมิคุณผู้ชม บ้านของในอาร์ตเนี่ยอยู่สุดทางของหมู่บ้าน
ครับ วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของในอาร์ตอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้บ้านปิดเงียบ
พื้นที่ก็พยายามจะล้างคราบเลือดคราบอะไรออก เพื่อนบ้านในซอยบอกว่าภรรยาของในอาร์ตจ้างลูกบ้านในหมู่บ้านที่ไว้วางใจอะค่ะให้มาล้างคราบเลือด
ใช่ค่ะเขาก็มาล้างคราบเลือดตรงพื้นอะไรออกเรียบร้อยแล้วกำแพงบ้านที่คุณภาคภูมิชี้อะค่ะมันคือด้านในสุดของซอยสิบสี่
มันคือจุดนี่เขาติดป้ายเอาไว้ห้ามปัสสาวะบริเวณนี้มันคือจุดที่เขาอ้างว่ามันเป็นประเด็นที่ในมดเดินมาปัสสาวะแล้วมันเหม็นอะ
มันเป็นกำแพงบ้านของบ้านที่เป็นบ้านสุดซอย โอ้โห ค่ะ เขาก็ติดป้ายเอาไว้แบบนี้ห้ามปัสสาวะ
หลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกว่าแม่ คุณคุณมาสังสรรค์บ้านเพื่อนเอ๊ะทำไมคุณไม่ไปปัสสาวะในห้องน้ำบ้านเพื่อน แต่มันมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวไม่ใช่ครั้งแรก เรื่องของปัญหาการปัสสาวะ ครับ
แต่ไปยิงกันตายมันก็ไม่ใช่นะ มันก็หนักเกินไปนะคะในการแก้ปัญหามันโหดเหี้ยมเกินไป ป้ายติดเอาไว้แบบนี้ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับ
ภรรยาของคนที่เข้าไปห้ามในอาร์ตนะคะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่านางสาวป่านก็แล้วกัน คือในภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเธอวิ่งเข้าไปห้าม
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุเธอกับสามีนอนอยู่ค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนหลายนัดสามีวิ่งออกมาหน้าบ้านเพื่อมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเห็นว่าในอาร์ตจ่อปืนยิงแบบหลายนัดมากสามีตัดสินใจวิ่งออกไปโดยไม่ใส่เสื้อมือเปล่าเลยนะคะไป ห้ามคนยิงอะว่าอย่ายิงซ้ำอย่ายิงซ้ำแต่ในอาร์ตพูดกลับว่า น้าโตกครับ ลับเข้าบ้าน

เราไม่เห็นอะไรเลยเราไม่เห็นพี่ธานินอะไรด้วย
แต่เราเห็นว่าเขาลากน้องผู้หญิงเข้าไปแล้วเรากลัวเขาทำร้ายน้องผู้หญิงไงค่ะ
นี่นะคะเธอก็ให้ข้อมูลว่าสามีเธอเป็นคนไปห้าม
ก็จะเห็นในกล้องวงจรปิดนะคะวิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็ไปห้ามคนที่ก่อเหตุ
หน้าปากซอยบ้านที่เกิดเหตุค่ะปากซอยสิบสี่
ก็มีอาหารข้าวหวานน้ำส้มน้ำอัดลมข้าวขนมปังวางที่พื้นปูนหน้าปากซอย
แล้วก็มีการปักทูบเอาไว้ จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าเมื่อช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงสี่สิบห้านาที
ภรรยาและลูกของผู้เสียชีวิตขับรถเก่งมาจอดที่หน้าปากซอย
นิมนต์พระมาหนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็นำอาหารไปวางไว้จุดทูบเพื่อไหว้คนตาย
และเชิญดวงวิญญาณให้ไปสู่สุขติค่ะ

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเรา
คุณชมพู่สรรพัฒน์ที่ลงพื้นที่ไปได้คุยกับญาติ
แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องและคนที่พยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อม
นายวรินทรผู้ต้องหาเนี่ยให้มอบตัว
โดยนางสาวธนัชชาหรือว่าแน็ต

ซึ่งในคลิปในกล้องวงจรปิดในคลิปการบันทึกเหตุการณ์การไลฟ์ต่าง

อาร์ตก็คือวรินทรผู้ต้องหา
วีดีโอคอลมาคุยกับเบิร์ต

เขาได้ยินเสียงมันเหมือนกับเสียงปังปัง

มีอะไรเนี่ยค่อยคุยกัน

หรือว่าอาร์ตเนี่ยอาจจะยิงอยู่ในบ้าน
งับสติอารมณ์หรือว่า
จะระบายความเครียดอะไรก็ไม่รู้

บอกว่าให้รีบมาที่บ้านเขาเลยนะ

อาร์ตเนี่ยออกไปยิงเขาตายแล้ว
สองศพทั้งคู่บอกว่าตอนนั้นมาถึง
เห็นรถตำรวจจอดเต็มหน้าปากซอยไปหมด

มองไปกลางซอยเห็นศพนอนอยู่นะ

เขาก็รีบเดินเข้าไปหาทันที

พอเห็นอาร์ตเนี่ยเขามองไปที่ตัวอาร์ต
มีเลือดไหลเต็มขาไปหมดเลย

ช่วงที่ออกมายงมายิงแล้วก็วิ่งเข้าบงเข้าบ้านเนี่ย
ทำปืนลั่นใส่ขาตัวเอง

เพื่อจะบอกให้อาร์ตเนี่ยมอบตัวนะครับ

อาร์ตก็บอกว่ายังไงขอให้ช่วยดูแล

แฟนสาวเขาชื่ออ้อยแล้วก็บอกว่าที่ตาม
เบิร์ตมาเนี่ยคืออยากให้มาดูแลอ้อย

สุดท้ายเนี่ยในอาร์ตก็

เพราะเขาบอกกับเพื่อนว่าเขาไม่ได้คิดจะหลบหนีอยู่แล้ว

อันนี้เพื่อนของผู้ต้องหาบอกนะฮะ ค่ะ

บอกว่ามันก็มาจากเรื่องการมาปัสสาวะข้างกำแพงบ้านนั่นแหละ

เพื่อนของนายอาร์ตเลยตั้งคำถามกลับไป

ทำไมไม่ไปปัสสาวะที่อื่น
นิติบุคคลก็เคยเตือนแล้ว
เอาป้ายมาติดห้ามก็แล้ว

ฝ่าฝืนอีกมาปัสสาวะอยู่ตรงเนี้ย

คืนที่เกิดเหตุในอาร์ตเนี่ย

แล้วก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้น

หลังจากในมดมาปัสสาวะอีก

ก็ทำท่าทางลักษณะไม่สนใจ
แล้วเดินยิ้มกลับไปสังสรรค์ที่บ้าน

ความจริงเขาเป็นคนอารมณ์ดีใจเย็น
ไม่ได้หัวร้อนรักภรรยา

ไม่เคยต้องคดีเรื่องอาวุธปืนทะเลาะวิวาสด้วย

มันสืบเนื่องมาจากความเครียด

ส่วนสภาพจิตใจของภรรยาของในอาร์ตตอนนี้

แล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ฮะเบิร์ตกับแน็ตเนี่ยบอกกับเรานะครับ

วรินทรเนี่ยเพื่อนของเขาวรินทรหรือว่าในอาร์ตเนี่ย
จะไปยิงเพื่อนบ้านตายถึงสองคน
เชื่อว่าคงหมดความอดทนจริง ตะโกนเรียกผมก็วิ่งเข้าไปหา ในบ้าน เข้าไป ใช่ บอกว่าเบิร์ด ผู้ต้องหาตะโกนเรียกว่ายังไงคะ เบิร์ดเบิร์ดมานี่เบิร์ดเบิร์ดอยู่นี่ผมก็วิ่งเข้าไปในบ้านน้องผม แล้วพอเข้าไปเขาก็แบบเขาก็เป็นห่วงแฟนเขา
แล้วเขาไปแจ้งนิตินะพี่นิติในหมู่บ้านอะเขาก็มาติดป้ายว่าอย่าเยี่ยวตรงนี้เนี่ยก็ยันมาเยี่ยวจนถึงวันเกิดเหตุเนี่ย ก็เยี่ยวอยู่ไม่รู้กี่ปีแล้วพี่เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ คนตายที่บอกว่าเพิ่งมากินวันแรกแล้วมีเหตุเลยนะ อืม

เขาก็ต้องมาเสียอนาคตเพราะเรื่อง
เขาก็คงอดทนของเขามานานนะครับ
นี่ฮะที่เขาตามเพื่อนให้มา ค่ะ

ก่อนจะเกิดเหตุออกไปยิงเพื่อนบ้านตายนะ

ยังมีคลิปที่นายอาร์ตวรินทรเรียกเบิร์ตมานี่มานี่อยู่อะ

ขณะเดียวกันนะครับเราได้ภาพนิ่งเป็นแชทเฟซบุ๊ก
สนทนาโทรวิดีโอคอร์ครั้งสุดท้าย
กับผู้ต้องหาในวันเกิดเหตุ
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะวางสายแล้วก็

นี่นะฮะแชทนี้เนี่ยเป็นแชทกลุ่มนะ
คุยวีดีโอคอลกันสามคน

นาฬิกาหนึ่งนาทีของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมายี่สิบสองมกราคม
ยังมีคลิปวีดีโอของวันนี้นะฮะ

บันทึกพร้อมกับโพสต์ลงสตอรี่เฟซบุ๊ก
เป็นบรรยากาศที่เพื่อนลูกพี่ลูกน้องญาติญาติไปให้กำลังใจ

ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาล

คือได้อ่านข้อความของคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามา
ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์ที่ตามข่าวนี้อยู่

คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาว่า

เห็นใจผู้ต้องหาที่ต้องทนกับโอ้โหคนมาปัสสาวะอยู่
กำแพงบ้านนานนับปี

เราก็เลยคุยกับญาติของผู้ต้องหาเพิ่มเติม
คุยกับคุณสุริยันแก้วชิงดวงหรือคุณบีอายุยี่สิบเก้านะคะ

ก็ตัวผู้ตายไปปัสสาวะใกล้บ้าน
แล้วเป็นแบบนี้บ่อยมาก
ผู้ต้องหาเขาบอกว่า

ขอให้หยุดมาปัสสาวะตรงนี้ได้ไหม
นี่นะคะคือตัวผู้ต้องหาพูดกับผู้ตายก่อนที่จะเกิดเรื่อง

ผู้ต้องหาบอกกับญาติแบบนี้นะคะบอกว่า

ผู้ต้องหาก็บอกผ่านญาติญาติมาว่า
เป็นห่วงแฟนเป็นห่วงแฟนสาวมาก
ที่ทำลงไปที่ยิงเขาแบบนี้เนี่ยนะ

ทนจนถึงที่สุดแล้วจริง

นานหลายเดือนมากที่มันแก้ไม่ได้สักที

ตัวในบีที่เป็นญาติของผู้ต้องหาบอกว่า

คือภาพที่เห็นเนี่ยมันดูว่าโอเค

ตัวญาติเองก็บอกว่าผมก็ยอมรับนะ
ญาติผมเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุแบบนี้

แต่ตอนนี้ชีวิตของผู้ต้องหาเอง

ชนวนเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร
ถึงแม้ว่าคนที่ดูข่าวนี้จะบอกว่า
ก็ไม่น่าจะไปก่อเหตุแบบนี้ คุณก็น่าจะยับยั้งชั่งใจ

ผมก็มองว่าเขาคงหมดความอดทน

เขาถึงตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
แล้วมันก็บอกว่ามันมัน ทนจนสุดแล้วจริงๆมันไม่ไหวแล้วคือมันสะสมมาแบบ เป็นช่วงเวลาหลายปีครับเหตุการณ์พวกนี้ มันเรื่อง มันไม่ใช่แค่เรื่องเยี่ยวแค่คืนไหน
คืนที่เกิดเหตุคืนเดียวแล้วครับพี่มันก็บอกว่ามันหมดความอดทนแล้วจริงจริง
ถ้าสักวันหนึ่งเขาเมาจัดจัดเขามายิงมันอย่างเงี้
มันทำไงแล้วมันอยู่กับเมียมันสองคน
เข้าใจสังคมครับเพราะเหตุการณ์ที่ภาพเหตุการณ์ที่มันออกไปอะ
มันโหดร้ายจริงจริง เราดูเรายังเฮ้ยโหมันทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
แต่ก็เข้าใจเพราะคนดูคลิปฝ่ายเดียวก็คือได้ดูคลิปที่มันทำไปแล้ว
นี่ในมุมที่เพื่อนหรือว่ายาดของฝั่งผู้ต้องหาที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ค่ะอีกมุมนึงเนี่ยเราก็ต้องรอฟังทางฝั่งของคนตายทั้งสองศพด้วยนะ
ค่ะ ว่าจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่
หรือว่าเหตุผลเรื่องการไปปัสสาวะตรงกำแพงตรงใกล้ๆบ้านเขา
มันบ่อย มันเยอะขนาดนั้นหรือว่ามันตรงกับที่เขาบอกทางฝั่งของผู้ต้องหาเขาบอกเนี่ย
จริงหรือไม่อย่างไรค่ะคือวันนี้ทางฝั่งของญาติของผู้ตายทั้งสองศพเนี่ย
เราก็พยายามติดต่อนะครับแต่เข้าใจว่าก็กำลัง
ดำเนินการหรือว่าจัดการเรื่องของคดีหรือว่าการรับศพอะไรพวกนี้อยู่นะครับ
ของแน็ตนะฮะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ต้องหานะครับ
ได้โพสต์วิดีโอลงในเฟซบุ๊กนะฮะ
พร้อมกับเพลงคนทางนั้นนะ
เหมือนกับเอาภาพตอนที่กลุ่มเพื่อนญาติญาติลูกพี่ลูกน้อง
แล้วก็ตัวของนายวรินทรในอาร์ตผู้ต้องหา
เคยสนุกมีความสุขด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้

แล้วก็บอกว่าจากนี้ไปใครจะทำให้พวกหนูเนี่ยมีเสียงหัวเราะได้อีก

มีญาติสนิทของผู้ต้องหา
ได้ลงคลิปวีดีโอเกี่ยวกับตัวของผู้ต้องหาที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหายิงคนตายสองศพ
อันนี้เราได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะฮะ

คืออยากจะเห็นอยากจะให้เห็นในมุมของนายวรินทรว่าความจริงแล้วไม่ใช่คนโหดร้ายอะไรประมาณอย่างนั้น

การตัดสินใจในช่วงเวลานั้น
แล้วก็เอาปืนออกไปยิงคนตายสองศพเนี่ย
ยังไงซะมันก็เป็นความผิดตามกฎหมายนะฮะ
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่ของในอาร์ตนะคะ

แม่ก็บอกว่าแม่กับลูกชายเนี่ยสองสามปีจะเจอกันที

ตกใจมากที่ญาติโทรมาบอกว่าลูกชายยิงคนตายสองศพ
แม่ก็ไม่รู้ไม่รู้สาเหตุด้วย
แล้วก็ไม่ได้ไปประกันตัวลูกชายด้วย
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ไม่ทราบเลย
เป็นคนใจร้อนอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะเลี้ยงมา
ว่าไม่รู้เหตุผลเขาเพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาอยู่กับแฟนเขาสองสามปีถึงจะเจอกันทีมีจะโทรคุยกันอย่างเดียวอะมันก็ตกใจเป็นธรรมดาแหละ วันนี้ไม่ได้มีการทำแผน
เหมือนกับว่านำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ

ญาติก็รอเรื่องของการจัดการการรับศพกันอยู่นะครับ